คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องป้ายหาเสียงหน่อยละกัน วันนี้ที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ มีทั้งเผา มีทั้งกรีด เอาอะไรก่อนดีอะ ครับ อุ้ย โอ้โห

ดูค่ะการเผาป้ายฝ่ายตรงข้ามเผาแน่ไม่ใช่
เห็นไหมว่า คนในป้ายกับคนที่เผาป้ายคือคนเดียวกันอ้าว

ใช่ค่ะที่คู่กับคุณหญิงหน่อยสุดารัฐเนี่ยนะ
ทำไมอะทำไม เอ้ยทำไมอะไม่เข้าใจเนี่ย
ไม่เคยเห็นนะสิปกติเคยเห็นแต่ไฟตรงข้ามใช่ไหมมาแอบเผา
ไม่เคยเห็นผู้สมัครเจ้าของป้ายมาจุดไฟเผาป้ายตัวเอง

ใช่ค่ะ นี่คือนายสมพรบุญคงบุญคงมานะ อ๋อ
ซึ่งเป็นผู้สมัครสอสอชุมพรเขตสามพรรคไทยสร้างไทย
จุดไฟเผาป้ายหาเสียงเพราะอะไร
โอ้โหเนี่ยป้ายเป็นรูแบบนี้แล้วก็เผาหน้าตัวเอง
อันนี้อยู่ตรงสี่แยกวังตะกอค่ะถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดที่วังตะกออำเภอหลังสวน
สี่ป้ายเผาหมดเลยเนี่ยเนี่ยเผาแบบนี้แล้วก็ฉีกป้ายที่ติดตั้งอยู่ที่รถหาเสียงสองป้ายด้วย
พี่พี่สมพรเกิดอะไรขึ้น
ก็พรรคอะไม่ทำตามสัญญาผมก็ตัดมันเลยสิป้ายหาเสียงของผมเองเนี่ย
ไม่เหลียวแลไอ้ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงตามที่กกตกกตเขากำหนดมาพรรคไม่เห็นให้ตามสัญญาเลย
คิดดูสิตลอดปีนึงที่ผ่านมาผมได้สามแสนห้ามันจะไปพอที่ไหนอะ
หลอกกันได้แม้แต่ผู้สมัครโอ้โห ถ้ามาขนาดนี้แล้วเนี่ย พี่เบิร์ตโอ้ยอุ้ย ครับ
พี่เอาไงต่อเดี๋ยวก่อนให้เลือกตั้งเสร็จก่อนผมจะลาออก
อันนี้คือเผาป้ายหาเสียงคนเผาคือเจ้าตัวเองเนี่ยนะคะ
ดูกรีดป้ายหน่อยละกันเหตุผลในการกรีดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
พาไปดูค่ะนี่คือที่สมุทรสงคราม
ป้ายนี้เป็นป้ายของนายธนทัศน์ขุนนุชผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
โอ้โหกรีดเสียหายไปสองป้ายป้ายอื่นยังอยู่นะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ที่สพเมืองสมุทรสงครามนะ

จับตัวนายพานุวัฒนินมาตรยี่สิบหกปีค่ะ

คือเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าคือผมอะไอ้เรื่องการเมืองผมไม่ได้ตรงโค้งตรงข้ามอะไรหรอก

ไอ้วันนั้นน่ะตีหนึ่งวันที่ยี่สิบห้าที่ ผ่านมาผมเมา อ่า

เดินไปเก็บขยะมาถึงป้ายของนายธนทัศน์เนี่ย

คือหน้าเขาเขามองหน้าพี่แล้วเขาป้ายมันเป็นป้าย
ก็ผมมองหน้าผมมองป้ายแล้วพี่หล่อเกินไป

ไอ้ดอมอย่าลงสมัครเลือกตั้งนะดอมนะ
โดนแน่เลยดอมเอ้ยลองฟังที่พี่เขาสารภาพหน่อยละกันค่ะ เห็นป้าย

คุณเก่ามากนะ คุณเป็นการต่อสู้ที่เก่ามากนะคุณนี่หลุดยุคเลยนะไปทำป้าย เออ อืม แล้วไม่ สร้างสรรค์ด้วยอะ